กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่สุพรรณบุรี
คนขับรถปาเจโร่กลับรถ
แล้วก็กลับแบบโอ้โหกินไปสามเลน
หักหลบพุ่งชนต้นไม้เนี่ย

แล้วก็อีกสี่คนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนแรกพอปาเจโร่กลับไปปุ๊บ

มามอบตัวกับตำรวจที่สพเมืองสุพรรณบุรี

ขอโทษผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
บอกว่าพร้อมจะรับผิดชอบกับทุกสิ่งที่ทำไป
นายมนตรีแข็งเขตการอายุสี่สิบห้าปี
เป็นคนขับรถปาเจโร่ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทีนี้เรามาย้อนดูเหตุการณ์กันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพกราฟิกที่ทางทีมข่าวของเราทำให้เห็นนะคะ

ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
คือกลับรถแบบมุมกว้างเลยค่ะ

ทางปาเจโร่ก็ขับไปเลยหน้าตาเฉย
ผ่านไปวันนึงถึงจะมามอบตัวค่ะ
ก็นายมนตรีแข็งเขตการอายุสี่สิบห้าปี
นี่เป็นเจ้าหน้าที่ด้านป่าไม้ด้านอุทยานอยู่ที่
แถวบึงชวากนะที่สุพรรณบุรีนะครับ

ซึ่งทุกคนก็สงสัยว่าทำไมต้องกลับขนาดนี้นะครับ

เขาบอกว่าขณะนั้นตัวเขาเองตีโค้งรถไกลไปหน่อย
เพราะเห็นในเบื้องต้นว่าถนนโล่ง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เมานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะขับรถไปงานราชการนะครับ
แต่ก็มาวันรุ่งขึ้นไงอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะ

แสดงความรับผิดชอบต่อญาติผู้เสียชีวิตแล้ว
คืนวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา

ก็ได้ส่งตัวแทนไปมอบพวงหลีด

ก็ได้ส่งตัวแทนไปมอบเงินเยียวยาให้กับ
ญาติผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งหมื่นบาท

โดยขณะนี้กำลังปรึกษากับฝ่ายกฎหมายอยู่
ส่วนผู้บาดเจ็บสี่คนได้ให้ตัวแทนไปมอบกระเช้าและ
อบเงินช่วยเหลือรายละหนึ่งหมื่นบาทเช่นกัน

กว่าจะออกจากโรงพยาบาล

จากนี้ไปก็จะเดินสายไปแต่ละวัดเลยนะครับ
เพื่อร่วมงานศพของผู้เสียชีวิต

เพื่อที่จะเดินทางไปร่วมงาน

บอกว่าตอนนี้ก็ได้รับเงินเยียวยา

เปิดเผยว่าไม่ได้รู้สึกโกรธอะไร

กับผู้ก่อเหตุเพราะก็เข้าใจว่า
จากนี้ไปก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีกันต่อไป
แต่ว่าทางญาติญาติบอกว่าผู้บาดเจ็บสี่คนอะ

ปรากฏว่านายกิติพบปานจันทร์อายุเพิ่งสิบห้าปีนะฮะ

ซึ่งน้องกิติพบเนี่ยตอนนี้ทางญาติญาติเป็นห่วงที่สุด

ก็เลยได้แต่ภาวนากันตอนนี้ว่าขอให้พ้นขีดอันตรายขอให้ปลอดภัย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็เสียชีวิตในครอบครัวก็สามศพ นะฮะ ใช่ ค่ะ